ยำหมึกอย่างนั้นชอบให้ปุ้ยกินคนเดียวเลย
อะไรเนี่ยเรื่องไม่ดีแน่เลยเนี่ย
ทุกคนดูหน่อยนะแดกไปครึ่งนึงแล้วด้วย
นี่คายออกมานะเนี่ย แล้วก็ตักไปตักมาเนี่ย ช่วยดูหน่อยว่าพยาธิหรืออะไรนี่

นี่นะ

คุณผู้ชมว่าอะไรฮะใครชอบกินหมึกขยับมาหน่อย
ขยับเข้ามาหน่อยแล้วมาตอบหน่อยได้ไหม

ซื้อมาจากตลาดแห่งหนึ่งที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ
คำสองงำอะไรนะอะไรมันอยู่มันอยู่ในตรงลิ้นมันโดนลิ้น
คายออกมาเธอบอกพญาติแน่เลย
โอ้โหเนี่ยครับเธอบอกเธออาจจะอาเจียนเลยนะฮะ

ชาวเน็ตเข้ามาลงความเห็นเหมือนกันบอกว่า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
เส้นขาวนั้นหรือคือ
สเปิร์มครับ หรืออสุจิของตัวหมึก ฮะ
อ๋อเหรอ ความรู้ใหม่เลยนะ อ่า

ครับ โอ้โฮ เออเออนะ ไม่ใช่ไข่แบบนั้นนะ อ๋อ
ไข่ปลาหมึกที่เขาขายเสียบไม้